บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดบุรีรำนะคะอยู่ดีๆก็เกิดไฟไหม้ ค่ะ
ครั้งในรอบสามเดือนต้องเรียกว่าไฟไหม้ปริศนา

ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรแต่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ
เจ้าของบ้านก็ได้มีการนิมนต์พระสงฆ์ไปทำบุญ
แล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายตามความเชื่อนะคะ
อกจากนี้ติดตั้งกล้องวงจรปิดด้วย หก ตัวเลยค่ะ
อยากรู้เจ้าของบ้านบอกอยากรู้จริง
ว่าไฟไหม้เนี่ยมันปริศนามันมาจากไหนใช่ค่ะ
นายประดิษฐ์ชิมรำและนางวิจิตราชิมรำ
สองสามีภรรยาชาวตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำ
นิมนต์พระสงฆ์เจ็ดรูปทำบุญปัดเป่าสิ่งไม่ดีภายในบ้านตามความเชื่อนะคะ
หลังมีไฟไหม้ที่ห้องนอนห้องครัว
จุดต่างในบ้านกว่า สี่สิบ ครั้งคุณผู้ชม

คือไม่รู้สาเหตุด้วยว่าทำไมถึงอยู่ดีมีไฟไหม้แบบนี้นะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะติดตั้งกล้องวงจรปิดซะเลย
ทั้งในบ้านนอกบ้านรวมแล้วหกตัว
ก็จะบันทึกภาพดูว่ามันเกิดจากอะไร
มีใครมาลอบวางเพลิงหรือเปล่าหรือว่าเป็นสิ่งลี้ลับนะคะ
หลังจากนั้นค่ะตั้งสารพระภูมิใหม่
ให้หันหน้าศาลเข้าหาตัวบ้าน

แล้วก็ได้มีการพูดคุยเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ยังไม่สามารถบอกได้นะว่าสาเหตุไฟไหม้เกิดจากอะไร
ร่างทรงก็เลยแนะนำว่าลองดูไหมตั้งสารพระภูมิใหม่
เป็นสารตายายแล้วก็หันหน้าสารพระภูมิเข้าบ้านว่าจะช่วยได้นะคะ
นางวิจิตราบอกว่าหลังเกิดเหตุก็มีสิ่งของมีทรัพย์สินมีค่าถูก
ไฟไหม้เสียหายไปเยอะนะ ไม่ต่ำกว่า สองแสน บาทนะคะ ครับ
เจ้าของบ้านบอกกลัวจริงจริงเพราะว่าจุดที่เกิดไฟไหม้เนี่ย
มันก็ไม่ได้มีสายไฟอะไรไม่ได้มีวัตถุอะไรที่เป็นจุดที่ทำให้เกิดไฟได้
ตอนนี้ต้องให้ญาติผลัดเปลี่ยนกันเข้าเวรตรวจราภายในบ้านตลอดเวลาค่ะ
เพราะถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมาอีกจะได้ช่วยกันได้ทัน
ส่วนสาเหตุเกิดจากอาถรรพ์หรือศัยศาสตร์ก็ต้องติดตามกันดูนะคะ
เพราะว่าตอนนี้มีกล้องวงจรปิด แล้ว ครับ
ครั้ง ในรอบ สาม เดือน สองแสนกว่าบาทนะครับความเสียหายใช่ จริงค่ะ